มันไปติดอยู่ซอกปูนนะคะไม่รู้ไปท่าไหนนะ
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาช่วยกันค่ะ
มายังไงจ๊ะเงิน เออ มันมาทางอื่นหรือเปล่า

พี่มายเขาก็เลยมาช่วยเหลือตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะ

คุณนี่ฟังตั้งใจฟังอยู่เลย
ดีแล้วจะเล่าให้ฟังสองรอบแล้วนะไหนคุณก็เห็นอยู่ว่าเขาทุบปูนเนี่ย
มันอยู่หน้าบ้านเลขที่ห้าทับสองหมู่สี่บ้านขามตะบนในเมือง
พี่มายจังหวัดนครราชศรีมาจะบอกว่ามันก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
ลำตัวของมันก็ตัวเล็กเนี่ยนะคะลายชัดเจนเลยทีเดียว
มันไปติดอยู่ตรงซอกปูนที่มันก็เล็กเหมือนกันอีกเหมือนกันแล้วมันก็แบบกลับตัวก็ไม่ได้
ไปต่อก็ไปไม่ถึงเอายังไงล่ะทีนี้
ผู้ภัยก็ต้องใช้วิธีการทุบล่ะค่ะทุบบริเวณท่อน้ำปลาปลาเนี่ย
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงอะถึงช่วยมันออกมาได้อื
โอ้โหทุลักทุเลพอสมควรใช้เวลากันนานพอสมควร
แต่สุดท้ายพอจับได้ก็เอาล่ะนี่โชว์ให้ดู ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่ตัวเล็กนะกำลังแบบเพิ่งจะเป็นนุ่มนะคะ
สุดท้ายยังไงต่อเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ปลอดภัยนั่นแหละ
ทีนี้ถามว่ามันมาได้ยังไงตรงเนี้ยพี่กู้ภัยเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะวิ่งเล่นซุกสน
เออวิ่งไปวิ่งมาเอ้ามาติดซอกซะอย่างนั้น
นะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นดูเรื่องนี้แล้วเป็นอุทาหรณ์สอนใจไว้ว่า
คุณชนะอย่าเที่ยวเล่นวิ่งซุกซนไปที่ไหน
จะไปติดซอกแล้วมันจะลำบาก เออลองคิดดูนะถ้าหางคุณติดซอกอะ เออ
มันจะต้องทุบใหญ่ขนาดนั้น โอ้โหคุณคุณหางคุณคุณเก็บ ตัดออกแล้ว
ใครไปปล่อยที่ไหนตัดหางไปปล่อยไหน ตามซอกตามอะไรผมไม่เคยติดหรอก
ติดที่ไหนอะติดอะไรติดอะไรติดตามอะไรเร็วติดตามอะไร
ติดบ้านผมเป็นคนติดบ้าน บ้านตลอดเลย เฮ้ย บ้าน ใช่เปล่า บ้านที่ไหน
แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ บ้านผมที่ลาดปลาเกานี่แหละ